เข้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นี่เหรอ ค่ะแค่กดน้ำอยู่ค่ะ

ขายาว เอ็กซ์ แอล ครับ ต้องเลือกสำหรับคนตัวใหญ่

เยี่ยมค่ะชอบมาก
ส่วนมากจะเป็นไซส์ไหน อ่า ไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ เอ็กซ์ แอล
อ๋อไอ้ไอ้ไอ้แยวค่ะ
ไอ้แยวต้องเขาเยอะดิ

เขาเก็บแยวนี่เหรอ
อะ
เอ็ก แอล ไม่เข้าแล้วนี่ ไหน เข้า เอ็ก เอ็ก แอล นี่เหรอ เอ็ก เอ็ก แอล ขายาว เอ็ก แอล ครับต้อง

ก็ต้องใหญ่เลยนิดนึง มาเกี่ยวเนี่ย
ก็เจ้าเห็นภาพไปเบิ่งหัวล้อโอ้กูโยกเยี่ยวมีคนมาได้แล้วตัว ตอนแรกที่
เราเข้ามานะครับ เราก็จะสะดุดตาแล้วก็ตกใจว่าเราจะเลือกเข้าไซส์ไหนดี ตามภาษาผู้ชายก็ก็จะคิดตลกตลกๆว่าเฮ้ยเข้าไซส์
เราก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกแล้วก็เป็นจุดน่าสนใจ
แล้วเข้ามามันก็เป็นเหมือนกิมมิคอะครับก็น่าสนใจดี
แล้วก็จริงๆก็คือมันเป็นห้องน้ำขนาดเดียวกันหมด
ไปกับทุกที่ แล้วก็มันทำให้น่าสนใจครับ

ครับ ชุดอื่นก็เหมือน ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ คือ ใช่ค่ะคือลูกค้าเข้ามาต้องประทับใจตั้งแต่ก้าวแรกที่ ไม่เหมือนใคร เลย
ก้าวเข้าปั๊มเราไม่ใช่ว่าแค่มาเติมน้ำมันหรืออะไรนะคะ
แต่ว่าคือให้ลูกค้ามาพักผ่อน มาพักผ่อนได้ทุกอย่างได้กลับไปแบบประทับใจ
ลูกค้าว่าไงบ้างที่ห้องน้ำชาย เยี่ยมค่ะชอบมาก